ตอนนี้นะคะตำรวจสภ.บางละมุงกำลังเร่งที่จะตามล่าตัวไอ้อูนะคะ
หลังจากที่เขาเนี่ยไปก่อเหตุใช้มีดปาดคอชิงทรัพย์เจ้าของร้านขายของชำวัย
หกสิบแปดปีจนบาดเจ็บสาหัสเพื่อนคนร้ายเนี่ยบอกว่า
สงสัยเจ้าตัวน่าจะเครียด เพราะว่าตกงานมานานแล้วนะคะ ติดตามรายละเอียดจากรายงานค่ะ
รัฐวิจิตรสมบัติอายุ หกสิบแปด ปีเจ้าของร้านขายของชำภายในซอยสุขุมวิท เจ็ดสิบเอ็ด ตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี นอนอาบไปด้วยเลือด เจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องช่วยกันปฐมพยาบาลเบื้องต้น ก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลกรุงเทพพัทยา หลังถูกคนร้ายใช้มีดแทงเข้าที่ลำคอและตามร่างกายและชิงทรัพย์หลบ

ตนเองยกมือไหว้อ้อนวอนร้องขอชีวิต
จึงรอดตายมาได้แต่ก็ได้รับบาดเจ็บสาหัส

พบร่องรอยการต่อสู้มีกองเลือดและฟันปลอมตกอยู่
เจ้าหน้าที่จึงบันทึกภาพไว้เป็นหลักฐาน
ส่วนคนร้ายที่ก่อเหตุคือนายสมศักดิ์ทิพย์ประภาแย้ม
อายุ สี่สิบเอ็ด ปีหรือในอูเป็นชาวสระบุรี
มาเช่าหอพักอยู่ไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุ
นายบัญชาปีตานีลวัฒน์อายุ ห้าสิบ ปี
เพื่อนบ้านเล่าให้ฟังว่าเมื่อวานนี้ช่วงเกือบสามทุ่ม
นางวิรัติป้าคนเจ็บกำลังจะปิดร้าน
แฟนของตัวเองที่กำลังนอนอยู่ในบ้าน
ได้ยินเสียงประตูขึ้นลงแรงสองครั้ง
ก็ไม่ได้สนใจอะไรนอนต่อ
จู่ก็ได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือ
คนข้างบ้านออกมาบอกว่าป้าร้านขายของชำถูกแทง
ส่วนในอูคนร้ายตกงานไม่มีงานทำ
อาจจะไม่มีเงินประกอบกับป้าคนเจ็บ
แกก็อยู่บ้านคนเดียวขายของตัวคนเดียว
อายุก็เยอะมักจะสะพายกระเป๋าเงินคาดเอวตลอด

ทำให้คนร้ายรู้ว่าป้าจะปิดร้านตอนไหน
เงินอยู่ตรงไหนจึงอาศัยจังหวะนั้นเข้ามาก่อเหตุ

คนร้ายก็ขับรถจักรยานไปหน้าปากซอย
ก่อนจะนั่งวินจักรยานหลบหนีไป
สมัยก่อนมีลูกอยู่ลูกเรียนจบก็แต่งงานไป

แล้วอีกคนก็น่าจะเรียนอยู่ไปอยู่หอ

พอปาดคอเสร็จแป๊บเดียว
คนก็รู้คนก็วีดวาดคนก็มาเต็มซอยเลย

เขาบอกทิ้งจักรยานแล้วก็นั่งวินมอไซค์ไปเลย
ขณะที่นายชรัตน์รัตนเจริญ
อายุสามสิบสี่ปีเพื่อนในอูบอกว่า
คนร้ายอาศัยอยู่กับตัวเองที่หอพักมาตั้งแต่เดือนมกราคม
เนื่องจากเพื่อนตกงานไม่มีงานทำ

วันเกิดเหตุตอนเช้าตัวเองกำลังจะไปทำงาน
นายอูมาขอเงินแต่ทั้งเนื้อทั้งตัว

จึงให้เพื่อนไป ยี่สิบเจ็ด บาท เพื่อหาข้าวกิน

หัวค่ำสองทุ่มลูกสาวบอกว่า

ก่อนจะมาทราบอีกทีก็พบว่าเพื่อน
ไปปาดคอชิงทรัพย์ป้าร้านขายของชำแล้ว
คาดว่าที่เขาลงมือทำไปแบบนั้นต้องการเงิน
และเครียดที่ไม่มีงานทำหาทางออกไม่ได้
จึงไปก่อเหตุจึงอยากให้เพื่อนเข้าไป
มอบตัวกับตำรวจเพราะยังไงก็หนีกฎหมายไม่พ้น

เขาก็นั่งซึมแล้วก็ผมไม่ค่อยคุยกับเขาตั้งแต่ น่าจะเกือบ

ผมไม่ค่อยคุยกันครับ น่าจะเครียดด้วยครับเพราะว่า เห็นเขาขอเงินผมสี่สิบบาทตอนเช้าแต่ผมก็มีสี่สิบเจ็ดบาท
ผมก็เลยให้เขาไปยี่สิบยี่สิบเจ็ดบาทครับ
ครับผมก็เอาไปทำงานยี่สิบ แล้วเขากินเขาอยู่กับใครเขาก็อยู่กับพี่ครับนอนอยู่กับผมแต่กินไม่
กินเพราะว่าผมเป็นคนอีสาน ผมกินผมกินอาหารอีสานเขาเป็นคนไทยเขากินไม่ได้ ก็เลยเออผมก็
ให้เขาหากินนั่นแหละครับก็เขาก็หากินใครกิน แต่ว่าระหว่างนี้เขาก็ไม่ได้ทำงานเลยเลย ไม่ทำงานครับ แล้วหาเงินอะไรยังไงก็คือเอาแต่เงินพี่อย่างเดียว ไม่ไม่
ไม่ครับไม่ครับคือเขาขอทางบ้านเขา
ล่าสุดตำรวจสภ.บางละมุงได้ออกหมายจับ

ในข้อหาชิงทรัพย์ผู้อื่นโดยใช้ยานพาหนะ
ส่วนข้อหาทำร้ายร่างกายจนได้รับบาดเจ็บสาหัส

จะแจ้งเพิ่มเติมหลังรอดูอาการผู้บาดเจ็บ

เนื่องจากถูกแทงเสียเลือดมาก